เรื่องราวดีเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาใช่ไหม ครับ ครับผมครับ

เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้จะมีพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
บ้านหนองผู้เท่าอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
เฉลิมฉลองในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาตการ นายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ติดตามจากรายงานของคุณสุภัทราศรีปัชชิมนะครับ

อาคาร หนึ่งร้อย ปีกำพลวัชรพล
เป็นอาคารเรียนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ให้งบประมาณในการก่อสร้าง สี่ล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
เพื่อให้เด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
บ้านหนองผู้เท่าจังหวัดกาญจนบุรี
ได้มีอาคารเรียนที่ดีทันสมัย
เด็กมีความสุขกับการเรียน
สานต่อปณิธานนายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของเด็ก

ชื่อเดิมโรงเรียนบ้านหนองผู้เท่า

โดยนายพบชาลวันและชาวบ้านหมู่สี่

ร่วมกันสร้างเป็นอาคารเรียนชั่วคราว
เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย

และระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
ในชุมชนแห่งนี้ค่อนข้างยากจน

ที่มูลนิธิไทยรัฐเลือกโรงเรียนบ้านหนองผู้เฒ่า
เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอันดับที่หนึ่งร้อยสามค่ะ
ที่เล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆอะค่ะ
มาสร้างอาคารเรียนมาอะไรทำให้เด็กมีที่เรียนนะคะ
จากอาคารเรียนที่ผุผุพังๆก็มีอาคารใหม่ขึ้นมานะคะ
ให้เด็กได้มีที่ได้เรียนกันนะคะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสาม บ้านหนองผู้เฒ่าจังหวัดกาญจนบุรี
นับเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งที่สองในรอบ ยี่สิบ ปี

และเป็นหนึ่งในสิบโรงเรียนที่จะเข้าโครงการ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท

ให้แล้วเสร็จครบ สิบ โรงเรียนในปี สองพัน
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลอง
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
เนื่องจากท่านกัมพลวัชรพล
ท่านเป็น บุคคลดีเด่นของโลก
ซึ่งยูเนสโกเนี่ยได้ให้การยกย่อง
ทุกคนก็มีความภาคภูมิใจ
แล้วท่านก็ได้ ให้คุณ ประโยชน์กับชุมชน
ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็โรงเรียน

ทำให้ดิฉันซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียน
คณะครูแล้วก็เด็กนักเรียน
มีความภาคภูมิใจและก็ดีใจ
ที่ท่านได้ให้การสนับสนุน
สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสาม บ้านหนองผู้เฒ่า
ได้กำหนดพิธีเปิดและส่งมอบ
ให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
กระทรวงศึกษาธิการในวันนี้เวลา สิบนาฬิกา
เมื่อโรงเรียนแห่งนี้ส่งมอบให้กับทางราชการแล้ว
มูลนิธิไทยรัฐจะเข้าไปสนับสนุนและพัฒนา
ตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เช่นเดียวกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งอื่น ๆ ทั่วประเทศ
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน